ทุกผู้ชมครับมาดูกันเลยฮะเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่ชายคนหนึ่งเขาขี่ไปแล้วเขาจอดข้างทางบอกว่ามีโทรศัพท์เข้ามาพอดีเลยต้องรับโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์แต่ตำรวจเนี่ยมาเขียนใบสั่งให้
เขาถ่ายคลิปไว้ท่านไปดูก่อนนะครับ
ต้องแบบว่าจอดคุยแล้วผมขับขี่แล้วพวกที่อยู่บนไหนพี่ผมอยากรู้ ผมจอดรถคุยโทรศัพท์เนี่ยพี่ ผมโดนถ้าผมถ่ายดีอะผมอยากรู้ว่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมจับข้อหาผมจอดรถคุยโทรศัพท์ คุณยังอยู่บนรถไหม
ผมอยู่บนรถมอไซค์ผมจอดรถคุยโทรศัพท์ผมไม่ได้ขับขี่เลยนะพี่เออมันมีข้อหานี้ด้วยครับผมเพิ่งรู้ ไปจะไปด้วยกัน
ผมเพิ่งรู้ไงผมรู้ว่าเออต้องแบบว่าจอดคุยแล้วผมขับ

บนรถยนต์เหรอพี่ รถอยู่บนรถนะคุณใช้โทรศัพท์ก็ไม่ได้คุณต้องดูจอแล้วก็ลง อ๋อต้องอย่างนี้ด้วยครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอสอนอนี้ ข้อหา
จราจรสอนอบางโพงพาง เนี่ยฮะใบสั่งนะครับ ค่ะ
ที่หน้าปากซอยตลาดรุ่งเจริญถนนสาธุประดิษฐ์
ชายหนุ่มที่ขี่จักรยานยนต์คันนี้แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะ
เขาถ้าฟังจากที่ตำรวจบอกเนี่ยก็คือคุณใช้โทรศัพท์ จอดข้างทางก็จริง
แต่คุณยังติดเครื่องอยู่และนั่งคล่อมอยู่บนรถ
ลักษณะแบบนี้มันเข้าข้อหาใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ
เพราะฉะนั้นเอาใบสั่งไปแล้วไปเสียค่าปรับ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์ลงในสังคมออนไลน์นะครับ
เพื่อที่จะตั้งคำถามว่าตกลงแล้วแบบนี้ผิดใช่ไหม
จักรยานยนต์ใช้โทรศัพท์ต้องลงมาจากรถ
ไม่ใช่นั่งคล่อมแล้วใช้โทรศัพท์ ใช่หรือไม่
ผู้โพสต์ยังระบุข้อความนะครับบอกว่าจอดรถรับโทรศัพท์
แต่คล่อมรถไว้ผิดกฎหมายโดนจับนะครับระวังกันด้วย
แล้วก็แฮชแท็กพื้นที่บางโพงพาง โอ้โหพอคลิปนี้แชร์ออกไป
วิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ถล่มตำรวจนะคะว่ามันผิดได้ยังไง
ก็เขาหยุดรถอยู่เขาจอดข้างทางเพื่อจะใช้โทรศัพท์
ในคอมเมนต์ทั้งในเฟซบุ๊กไลฟ์กับหน้าจอไลน์ก็ส่งมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่น่าจะผิดนะ
ก็ในเมื่อเขาจอดรถแล้วอะเขาไม่ได้คือรถไม่ได้เคลื่อนที่อยู่
มันจะเป็นคำว่าขณะขับรถหรือขณะขับขี่ได้ยังไง
คือตำรวจเนี่ยชี้แจงเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน
แต่ถ้าพี่ตำรวจดูอยู่นะโดยเฉพาะพี่ตำรวจจราจร
ยังไงส่งข้อความมาทางไลน์หน้าจอหรือเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะครับ
เข้าไปที่เพจไทยรัฐทีวีนะแล้วก็ดูเราเนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ย
แล้วก็บอกมาก็ได้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่
เดี๋ยวเราค่อยไล่ให้ฟังนะมีทนายความด้วยนะครับ
เขาออกมาแย้งตำรวจวันนี้ ไปดูหนุ่มใบเกอร์คนนี้ก่อน
ชายเจ้าของรถจักรยานยนต์ก่อนวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามไปเจอตัวมานะครับ
เขาก็อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ทีมข่าวของเราฟังว่าแบบนี้ครับ
วันนั้นเขาขับรถมาบนถนนสาธุประดิษฐ์มาถึงจุดข้ามทางม้าลาย
และมีคนเดินข้ามเขาก็จอดรถตามปกติ
เพื่อให้คนเดินข้ามผ่านทางม้าลายแต่ระหว่างที่หยุดรถเนี่ย
มีคนโทรเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเขาก็เลยกดรับและคุยโทรศัพท์
ใช้เวลาประมาณยี่สิบสามวินาที
ขณะนั้นรถของเขายังติดเครื่องอยู่แล้วเขาก็นั่งคล่อมอยู่บนรถ
แต่เขาอยู่ช่องทางซ้ายสุดอ่านะเป็นจุดใกล้ใกล้ฟุตบาท ค่ะ
ไม่ได้กีดขวางการจราจรของใคร
รับโทรศัพท์เสร็จยี่สิบสามวินาทีปุ๊บ เขาก็ไปต่อ
ปรากฏว่าพอเคลื่อนรถออกมานี่ฮะ ตำรวจ จราจร ที่อยู่ในคลิปนะ เรียก เลยค่ะ
ก็เรียกเลยดักกลางถนนแล้วก็ให้เข้าไปข้างทาง
ก่อนจะถูกยึดใบขับขี่และถูกเขียนใบสั่งในข้อหา
ซึ่งชายคนนี้บอกว่ายอมรับว่าโมโหแล้วก็หงุดหงิดมาก
ในตอนนั้นก็เลยมีการต่อว่าแล้วก็เถียงกับตำรวจที่มาออกใบสั่ง
เพราะเขาก็ไม่เข้าใจเขาคิดว่าข้อหาแบบนี้มันมีด้วยหรือ

คือการใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่รถเนี่ยเชื่อว่าหลายคนรู้แหละว่าผิดกฎหมาย
แต่ที่เขาไม่เข้าใจก็คือว่าเขาไม่ได้เคลื่อนที่

เขาแค่นั่งคล่อมรถแต่เขายังไม่ได้ขับขี่แล้วเขาใช้โทรศัพท์ทำไมมันถึงผิด
แต่รถมันก็ติดเครื่องแต่มันไม่ได้เคลื่อนที่ไง
เขาก็อธิบายต่ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ชายคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนี่คือคนที่ท่านเห็นหน้านะ

เขาอธิบายว่าถ้าหากตำรวจจะเขียนใบสั่งในตอนนั้น
ว่าเขาจอดรถในที่ห้ามจอดเขาจะรับฟังไม่มีปัญหาเลย
แต่ตำรวจที่เขียนใบสั่งเนี่ยคือข้อหาใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ
ซึ่งเขาก็มีคำถามและตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วทำไมพวกพนักงานรับส่งเอกสาร
พนักงานส่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันก็เห็นใช้กันหมด
เปิดแผนท่งแผนที่ แล้วก็ มีตัวหนีบเอาไว้หน้ารถอะไรพวกนี้
ทำไมไม่ถูกจับข้อหานี้บ้าง หรือคนใช้รถยนต์ทุกวันนี้ก็ใช้โทรศัพท์
ขณะขับรถกันทั้งหมดนั่นแหละ ไม่เห็นมีใครถูกไล่จับในข้อหานี้บ้างเลย ค่ะ
บอกว่าผมอะผิดข้อหาจอดรถคุยโทรศัพท์ ผมเลยบอกว่าอ้าวพี่ข้อหานี้มันมีด้วยเหรอครับ
จอดรถคุยโทรศัพท์ผมไม่เคยรู้เลยผมคิดว่าต้องรับโทรศัพท์ขณะขับรถ
ผมยอมรับเลยว่าผมผิดแต่นี่คือจอดรถคุยโทรศัพท์ผมผิดด้วยเหรอครับ
ผมต้องลงจากรถอะครับเขาบอกว่าคุณต้องลงจากรถนะถึงจะมารับโทรศัพท์ได้
แล้วโทรศัพท์เข้าผมก็รับโทรศัพท์

ผมผิดผมยอมรับเลยหรือไม่เขาเขียนมาเลยว่าผมจอดเส้นขาวแดง

หนุ่มคนนี้บอกว่าก็เลยปรึกษากับตำรวจเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย

เขาบอกว่าเขาก็เลยได้ข้อมูลแล้วก็ทำให้เขารู้ว่า
ฐานความผิดนี้มันมีจริง
เขาไม่ได้ถูกตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ส่วนที่เขาเอาคลิปไปโพสต์ไม่ได้ต้องการต่อว่า
ไม่ได้ต้องการมีปัญหาอะไรกับตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้บอกว่าตำรวจทำหน้าที่อย่างไม่เป็นธรรม
แต่เขาโพสต์ก็เพื่ออยากเตือนคนในสังคม
ให้ระวังถูกตำรวจจับในข้อหาแบบนี้
เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถหรือจะขี่รถก็แล้วแต่
เพราะมันยังไม่ได้ดับเครื่องแล้วก็จอดจริง
เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเปิดมาเนี่ยสิบห้ากรกฎาคม
เขาจะไปสอนอบางโพงพางไปเสียค่าปรับให้ถูกต้อง
อันนี้คือในมุมที่เขาบอกว่าเขาฟังจากตำรวจนะ

พอกลับไปถึงบ้านคงจะถามว่าเออตกลงพี่อย่างนี้มันมีไหมข้อหาแบบนี้
ทีนี้แม้ว่าเจ้าตัวจะยอมรับว่าเออผมผิดจริงนั่นแหละมารู้เรื่องข้อกฎหมายแล้ว
แต่ก็ยังคงค้านสายตาของหลายคนทั้งในโลกออนไลน์และคนที่รับรู้เรื่องราวนะคะ
ไปฟังตำรวจเขาชี้แจงกันหน่อยค่ะ
คือเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ไปเลยนะคะ
ทางศูนย์โซเชียลมีเดียศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าศูนย์โซเชียลมีเดียสปกตร.
อันนี้ชื่อเฟซบุ๊คเขาหน้าตาแบบนี้ชี้แจงยาวเหยียดแบบนี้เลยค่ะ
บอกว่าทางสนบางพงพางชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นว่า
ผู้โพสต์เนี่ยหยุดรถก็จริงแต่เขาหยุดรถบริเวณสัญญาณไฟจราจร
ทางข้ามปากซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบสี่คือหยุดรถหน้าไฟแดง
ว่าง่ายตรงปากซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบสี่โดยที่ไม่ได้ดับเครื่องยนต์
แถมยังนั่งคร่อมรถอยู่ด้วยแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช้งาน
ซึ่งเขาถือว่ามันอยู่ระหว่างการควบคุมรถความหมายก็คือนั่งคล่อมอยู่นั่นแหละ ครับ
พอใช้งานอะไรเสร็จปุ๊บก็ขี่รถออกมา
ดาบตำรวจดิเรกก็คือบุคคลตำรวจที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคะ
ก็เลยมาโบกเรียกให้หยุดและขอตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่
และแจ้งข้อหาให้ทราบว่าเขาเนี่ยทำผิดเพราะใช้โทรศัพท์ขณะขับรถขี่รถ
แล้วก็ออกใบสั่งและเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ไว้
การกระทำของผู้โพสต์เนี่ย
เป็นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่
ในขณะควบคุมรถอยู่ในทางเดินรถก็คือบนถนน
ไม่ว่ารถคันนั้นจะอยู่ในระหว่างการเคลื่อนที่
หรืออยู่ในระหว่างการหยุดรถตามสัญญาณจราจร
ยกเว้นไว้เฉพาะการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่
โดยใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนา
โดยที่ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่เท่านั้น
นี่เป็นความผิดตามมาตราสี่สิบสามวักเก้า
พรบจราจรทางบกพศ
เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยนะคะอ้างอิงมาเขามีที่อ้างอิงด้วยนะ
อ้างอิงมาจากเทียบเคียงบันทึกคณะกรรมการกฤษฎีกา

ศูนย์โซเชียลมีเดียของสปกตรเนี่ยนะฮะ
เขาก็มีการ ให้ลิงก์ข่าวเอาไว้เกี่ยวกับข่าวเรื่องกฤษฎีกาชี้ขาด
ใช้โทรศัพท์ขณะรถติดผิดแม้รถไม่เคลื่อนตามข้อแย้งอดีตผู้พิพากษาเนี่ย
ก็คืออ้างอิงทั้งเรื่องของข้อกฎหมาย แล้วก็กฤษฎีกา
คือความต่างอยู่ตรงที่ว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้มองว่าเขาจอดรถเพื่อรับโทรศัพท์ข้างทาง
แต่ตำรวจว่าจุดที่เขาหยุดมันคือหน้าไฟแดงปากซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบ
นั่นเท่ากับว่าเขายังอยู่ในทางเดินรถคือบนถนน
และเขาไม่ได้หยุดเพื่อรับโทรศัพท์แต่เขาติดไฟแดงแล้วเอาโทรศัพท์ขึ้นมาใช้
ตำรวจระบุว่าคณะกรรมการกฤษฎีกามีความเห็นตามเรื่อง
เท่านี้หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งทับสองห้าห้าแปดตั้งแต่ปีห้าแปด
สรุปว่าเมื่อความในมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ เก้า แห่งพรบจราจรทางบกพศ สองห้า
กำหนดไว้ชัดเจนแล้วว่าห้ามมีให้ผู้ขับขี่ขับรถในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่
แต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนา
โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่ด้วย
มือคุณต้องไม่แตะโทรศัพท์และยกขึ้นมาที่หู
เพราะฉะนั้นถ้านุ่มจักรยานยนต์คนนี้เขาอ้างอิงไปถึง
เอาแล้วทำไม พนักงานส่งของส่งอาหารทำไมเขาไม่ผิด
แต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุด ทนายเดชากิติวิทยานันท์เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
มองอีกอย่างหนึ่ง ทนายเดชาบอกว่า คุยกับ อะว่ายังไงคะ
หนุ่มจักรยานยนต์คนนี้ละนะ ที่นั่งคล่อมจักรยานยนต์จอดรถแล้วก็โดนตำรวจเขียนใบสั่ง
ใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่เนี่ยนะ แนะนำไปแล้วว่า สู้คดีเรื่องนี้ได้
เรื่องนี้ตำรวจอ้างอิงกฎหมายมาโดยใช้บันทึกของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ถือว่าตรงนี้ผิดไม่ใช่ถ้าจะสู้คดีเนี่ยพร้อมจะเป็นทนายความว่าความให้ทันที
เพราะกฤษฎีกาคือที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ของหน่วยงานราชการต่าง
แต่ไม่ใช่ศาล เดี๋ยวลองฟังทนายเดชานะครับที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้
ในกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยมาตราสี่สิบสาม
เขาบอกว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถ นะผู้ขับขี่ขับรถ นะวงเล็บเก้า
ในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับนะเว้นแต่นะใช้อุปกรณ์เสริม นะครับโดยไม่ต้องจับ
โทรศัพท์เคลื่อนที่เอาแค่นี้อ่าพูดง่ายๆเขาเขียนแค่นี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สองสองหนึ่งศูนย์ทับสองห้า
อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นกรณีความผิดตามมาตรา สี่สิบสาม กันกฎหมายจราจรก็คือนะมาตราเดียวกันครับ
ศาลฎีกาก็ตัดสินว่านะครับคำว่าผู้ขับรถเนี่ยนะครับนะครับเนี่ยขับรถเนี่ยหมายถึงจะต้องเป็นกรณีขับรถที่กำลังแล่นอยู่ หาใช่กรณีผู้ขับรถที่จอดอยู่หรือหยุด รถอยู่ไม่
นี่ครับนี่นะครับเข้าใจนะครับการไปออกใบสั่งน้องคนนี้ที่นั่งคร่อม นะมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยไม่ว่าจะดับเครื่องไม่ดับเครื่องนะครับใช้โทรศัพท์ไม่มีความผิดครับและถึงแม้นะครับขับรถติดไฟแดงนะครับ นะฮะเช่นวันศุกร์เนี่ยรถติดเราก็โทรหาเมีย นะอ่าโทรหาเมียหลวงเมียน้อยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็รถมันติดรถรถมันจอดอยู่ก็ไม่มีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไป

ส่วนอ้างอิงคือเรื่องของกฤษฎีกาเกี่ยวกับการขับขี่รถต้องใช้อุปกรณ์เสริมเท่านั้นแต่มันต้องตีความเรื่องขับขี่หรือไม่ซึ่งสารดีกาเคยมีความพิพาสาว่าการขับขี่รถก็คือรถต้องเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าไม่ผิดไปออกไปสั่งเขาไม่ได้ค่ะก็เดี๋ยวรอฟังจำรวจอีกทีกันแล้วกันใช่ค่ะว
ตกลงยังไงกันแน่ แต่ตำรวจเคลียร์ก็ดีนะฮะไหนก็ไหน